คุณผู้ชมฮะแช่กันอีกแล้วฮะแช่ขวาไม่ยอมเบี่ยงซ้ายสักที
มีรถเก๋งคันหนึ่งป้ายแดงด้วยคุณช่วยกันคิดสาเหตุหน่อย
ว่าทำไมแช่ขวาไม่หลบพอรถกู้ภัยเข้ามาข้างหลัง
เขาก็เปิดวี่วอวี่วอวี่วอมาแล้วแต่รถคันนี้ไม่หลบสักทีฮะ
ไปดูคลิปกันนะครับ รถรถเก๋งป้ายแดงหลบหน่อยนะครับผู้ป่วยฉุกเฉินครับผม รถรถเก๋ง
เจอป้ายแดง เจอป้ายแดงก็ไปไม่หลบได้เลยคุณหมอเออ
ประกาศแล้วถ้าไม่หลบเร็ว
โอ้โห วี่วอวี่วอก็แล้วประกาศก็แล้วไม่หลบ

หลบสักทีฮะลองคิดเหตุผลกัน

ไม่รู้ หลบไม่เป็นตื่นเต้นตกใจ
ข้างหน้าอย่างเดียวไม่มองหูช้างไม่มองกระจกหลัง

ไม่รู้ นะฮะคุณ
รถเก่งป้ายแดงขับแช่เลนขวาไม่หลบ
สักทีกู้ภัยเปิดสัญญาณไซเรนฉุกเฉิน
ขอทางไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายนครศรีสุราชครับ
ช่วงอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีในช่วงเวลา
บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้เองครับ
ทีมข่าวติดต่อไปคุยกับเจ้าของคลิป

ใต้เต็กตึงสิชนนะฮะพี่นราวุฒิมลิวัลเนี่ย
พี่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ผมนำรถกู้ภัยฉุกเฉินเนี่ย
อำนวยความสะดวกให้กับขบวนเรือพระ

เพราะว่ามีคุณป้าวัยห้าสิบเป็นลมหน้ามืด

พบว่าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวแล้วนะ
ความดันต่ำต้องรีบประถมพยาบาล
และนำขึ้นรถกู้ชีพฉุกเฉินเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
ระหว่างทางวี่วอวี่วอมาแบบนี้
แต่เจอรถเก๋งป้ายแดงคันที่อยู่ในคลิป
ขับแช่ขวาครับเนี่ยระดับความเร็วคงที่ฮะ เหยียบเบรกกระชากเลยฮะเนี่ยครับ
กลายเป็นเหตุผลที่ทางพี่เขาก็ต้องประกาศ
ผ่านอะไรนะเครื่องขยายเสียงบอกว่าคันหน้าครับป้ายแดงครับใช่
หลบหน่อยครับจะรีบไปส่งผู้ป่วยครับ
ปรากฏไม่หลบสักทีนะฮะ
ก็ช่วงสุดท้ายยอมหลบให้แต่ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงหลบไปนะ
แต่ก็ทำให้การไปส่งผู้ป่วยต้องเสียเวลาคุณ
ทุกวินาทีมีค่าสำหรับทุกชีวิต

เลยนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์ฮะ

ช่วยเสียสละเปิดทางให้รถฉุกเฉินที่เปิดไซเรนกันหน่อย

และการขวางทางรถฉุกเฉินยังเป็นความผิด
ตามพรบจราจรทางบกอีกด้วยนะครับ